ขนลุกยิ่งกว่าบอกเลยคุณผู้ชมค่ะมันอยู่ในบ้านเรา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกจากคุณแม่แล้วมีคุณภรรยานั่นแหละ
ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แจ๊ดชวนชื่นว่ายังไง
บอกเลยจากที่เราเล่าข่าวไปไปเอฟไปซีเอฟซีเอฟโนซีซี
เสื้อยืดคุณผู้ชมค่ะหนึ่งล้านห้าแสนบาท

ตกลงเลขศูนย์นี่มันเติมผิดหรือมันราคานี้คุณขวัญ
มันไม่ได้ผิดเชอรี่เสื้อยืดตัวนี้มันคือราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาทจริง

เพราะว่าเมื่อวานนี้คุณแจ๊ดเขาเดินทางไปรับมอบเสื้อตัวนี้ด้วยตัวเองนะ
ถึงร้านเลยแถมยังยืนถ่ายภาพกับเจ้าของร้านแหม
ให้มันเป็นหลักฐานเอาไว้ว่าล้านห้ามีจริงคุณผู้ชม
ส่วนสีหน้ายิ้มกุ้มกิ่มตามที่เห็นเลยค่ะ
ในมือก็จะถือเสื้อวินเทจที่เขาชนะการประมูลมาได้นะคุณผู้ชม

คุณผู้ชมย้ำอีกทีหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ
บอกเลยว่าเนี่ยแหมด้วยความภาคภูมิใจ
แต่จากที่เชอรี่พูดมาดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าจะภาคภูมิใจหรือเปล่า
แจงเห็นหรือยังว่าล้านห้าของจริง

คุณแจงนี่แหละค่ะหลายคอมเมนต์นะก็เข้ามาแซ่สองโอ้โหเรียกหาแต่คุณแจงคุณแจงจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะภรรยาของคุณแจ๊ดนั่นเอง ค่ะ ให้ มารับทราบเรื่องนี้ด้วยทั้งบอกว่าไหนๆลองแก้ เนี่ยเขา แท็กด้วย นะ
พิมพ์ชื่อไอแจไอจีคุณแจงสิพิมพ์ไปหน่อยแท็กไปหน่อยซิเป็นยังไง
เออ เออบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเสื้อตัวนี้เดือดแน่นอน ฟิลฟ้องอะ
หมายถึงพี่แจงนะอารมณ์เดือดแน่นอน
เชื่อเลยว่าเดี๋ยวถ้าคุณแจ๊ดได้เลิกใส่เสื้อตัวนี้เมื่อไหร่นะคะ
ต้องกลายเป็นตำนานอีกแน่นอน
เลือกวันถือเลิกถือยามดีนะพี่นะ

ตอนนี้ภรรยาเขาอยู่โรงพยาบาลอยู่ใช่ไหม
กลับมาบ้านแล้วมารักษาตัวต่อที่บ้านแล้ว
แต่ว่าทราบทุกเรื่องนะคะแบบยืนยิ้มแบบ

เออนะคะเดี๋ยวดูกันว่าถ้าสองผัวเมียเขาเจอกันจะเป็นยังไงบ้าง
เออนะคะเอาเป็นว่าเดือดแน่นอน
ตัวละล้าน คุณแจ๊ดใส่ตัวนี้ดิฉันจะไปขอถ่ายรูปด้วย

เหมือนถ่ายกับรูปปั้นที่ราคามูลค่าเป็น